ทีนี้คุณผู้ชมคะเราดูจากงานศพเนี่ยนะคะ
เราก็มาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยค่ะ
แน่นอนก็ต้องถามรองโจ๊กนั่นแหละ
รองโจ๊กก็มีการให้สัมภาษณ์ออกมาอยู่เรื่อยเนี่ยนะคะ
บอกว่าขอเวลาวันนี้วันอะไรละวันพฤหัสใช่ไหม

ถูกต้องพรุ่งนี้วันศุกร์น่าจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็มีการเปิดเผยคดีของแอมสายนายค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลแล้ว
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ

เดี๋ยวต้องรอผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ก็เบื้องต้นคิดว่าน่าจะวันศุกร์นี้ค่ะที่จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนจะมีการออกหมายจับใครเพิ่มไหม
ตอนนี้ทางรองโจ๊กบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูจากไทม์ไลน์นะคุณผู้ชม

คุณซายมณฑาทิพย์ที่เป็นเหยื่อรายแรกเนี่ย

แล้วพอมาปีหกสามก็มีคนตายอีกหนึ่งถึงสองศพ
พอมาปีหกสี่เนี่ยอันนี้คนตายเยอะเลยสิบเอ็ดศพ
แล้วปีหกหกเนี่ยตายสามศพ
ช่วงเวลาสามปีเนี่ยหกสี่ หกห้า หกหกเนี่ย
แล้วก็เลยทำให้ปริมาณจำนวนศพเพิ่มมากขึ้น
แล้วมันก็สอดคล้องกับเรื่องนี้ด้วยไง
เส้นทางการเงินเงินหมุนเวียนในบัญชี

รวมแล้วเจ็ดสิบแปดล้านบาท
ทำอะไรอะ เอาเงินจากไหนอะแล้ว
เจ็ดสิบแปดล้านบาทที่มีการโอนไปยังบัญชีอื่น

ไปพบความเชื่อมโยงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บัญชี

ตอนนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการรวบรวม

ถ้าพบว่ามีใครไปข้องเกี่ยว

ทีนี้นอกจากตรวจสอบเรื่องของหลักฐาน

เห็นว่าล่าสุดนะมีการเชิญแพทย์หญิง
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันอดีต

ของเหยื่อของแอมแต่ละรายด้วย
เป็นการให้ความเห็นจากภาพถ่ายของศพ

ซึ่งท่านก็บอกว่าเหยื่อของแอมเนี่ย

ทุกศพก็จะมีลักษณะคล้ายกัน

ไปช่วยเสริมให้การรวบรวมหลักฐาน
ของตำรวจมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
แล้วก็ให้การดำเนินคดีมีความรัดกลุ่ม

ถ้าเกิดว่าผ่าศพดูก็จะรู้รู้เลย

คือถ้าเกิดว่าเป็นการเสียชีวิต

จะมีความแดงสดนะคะที่คุณหญิงหมอบอก
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเชิญตัวพยานแวดล้อม

เขาเป็นเพื่อนของแอมนี่แหละ

ชื่อว่าใหม่เพื่อที่จะขอซื้อประกันชีวิตให้กับแด้

ถามว่าใหม่เนี่ยเป็นเพื่อนกับแอมตั้งแต่สมัยไหน

ใหม่มีข้อมูลนะบอกว่าแอมเนี่ยเคยมาติดต่อใหม่ครั้งนึง

ต้องคือจริงใหม่ก็ขายประกันแอมก็ขายประกัน

จริงฉันอาจจะจัดการทำประกันเองก็ได้แหละ
แต่ว่าก็อันนี้เหมือนกับอุดหนุน เพื่อน ไม่ได้จ่าย

แล้วก็บอกว่าแด้มีปัญหาสุขภาพ

ก็เลยอยากทำประกันสุขภาพทำประกันชีวิตไว้ให้
วงเงินของแด้เนี่ยเจ็ดล้านบาทนะ
แล้วใหม่บอกว่าเชื่อไหมมีคลิป
มีคลิปที่เคยเหมือนกับอัดกันเล่น
แล้วก็บอกว่าพูดถึงเรื่องทำประกันนี่แหละ

เออเอาคลิปนี้นะลงในโน้ตไว้ได้เลย

อันนั้นน่ะ เนี่ยเดี๋ยวลองฟังนิดนึงได้ไหมคะ
บอกกูนะกูจะซื้อประกันมึงให้มัน
อะมึงลงคลิปแล้วมึงโน้ตไว้ในกลุ่มเลยกูป้ากูนะกู เห็นไหม
บอกเลยว่าเนี่ยกูจะซื้อประกันมึงมึงคือใหม่นะ

แล้วก็ยังท้าอยู่เลยว่าลงไว้ในโน้ตได้เลย
แต่ทีนี้ก็เลยถามใหม่ไงว่าใหม่สรุปมีการซื้อประกันกันจริงไหม
สรุปแล้วนะไม่ได้มีการซื้อนะ
เพราะว่าไม่ได้มีการจ่ายเบี้ย

ที่ใหม่คุยกับแด้
คุยกับแด้แล้วคือใหม่ส่งข้อความไปหาแด้
บอกว่าเนี่ยแวะเซ็นเอกสารให้เขาหน่อยนะ

แล้วแด้ตอบกลับมาว่าแอมใช้ตังค์ไปหมดเลยทะเลาะกับมันอยู่

ก็มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวนี่ไงเป็นหลักฐาน
ว่าจริงไอ้เงินที่แอมจะทำประกันน่ะ

อันนี้ใหม่เอาหลักฐานมาให้ดูเนี่ยนะคะ
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย
คือพอทะเลาะกับแด้ด้วยไม่มีตังค์จ่าย

เอาเงินไปจ่ายหนี้หมดแล้วสุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำประกันค่ะ
ทีนี้มันมีข้อความ
มันมีข้อความที่แอมเนี่ยเหมือนกับแชทไลน์คุยกับแด้
แล้วก็มีการด่ากันด้วยแบบคำหยาบคายด้วยคุณผู้ชม

แล้วก็สั่งแบบว่าแบบให้ไปตายซะเนี่ยอะไรแบบนี้ค่ะ
ซ้ายมือคือแด้นะขวามือเนี่ยคือแอม
แล้วเหมือนกับเป็นการทะเลาะกัน
เพราะว่าแด้ก็บอกว่าแบบเธอใช้ตังค์จนหมดแล้ว
ก็แบบตอบมาแล้วก็มีการด่ากันแบบนี้ค่ะ

อะไรนะกี่ครั้งที่ผิดพลาดไม่เคยแก้ไขนั่นแน่นะ ใช่

แอมสวนมาแหละไอ้หน้าอะไรไม่รู้แหละแล้วก็เบลอไป
ใช่นี่แหละค่ะเป็นหลักฐานข้อความในแชทนะ
ที่แอมกับแด้เหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็ดูจากตรงนี้
มันก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม

ทีนี้ตอนหลังใหม่บอกนะใหม่ติดต่อกลับไปหาแอม

แต่ทีนี้ก็มารู้ข่าวว่าแด้ก็เสียชีวิตไปแล้วไง
นี้แหละค่ะใหม่คือพยานอีกคนนึง

สรุปว่าประกันชีวิตที่จะทำให้แด้ก็ไม่ได้ทำ